ที่นักเรียนนักศึกษาในทุกสังกัดเลยนะครับ

ก็คือได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าฉีดไฟเซอร์
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เดินทางลงไปตรวจสอบ
ความเรียบร้อยของการฉีดวัคซีนนะครับ
ที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะฮะ
ซึ่งแน่นอนนะฮะนายกก็ไปตรวจเยี่ยม

แล้วก็มีการพูดคุยกับเด็กนักเรียนด้วย
ถึงเรื่องของการได้รับการฉีดวัคซีนวันนี้
แต่เด็กเหล่านี้ก็คือเด็กที่สมัครใจ

พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยยินยอมแล้วนะฮะโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
เรียนอุ่นใจต้อนรับการเปิดเทอมนะครับซึ่งวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ให้กับเด็กนักเรียนอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี
ที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ฉีดกัน สองร้อย คน
พ่อแม่ผู้ปกครองยินยอมเรียบร้อยแล้วเด็กนักเรียนยินยอมแล้ว

นายกบอกว่าการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนการเปิดเทอมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
โดยวัคซีนไฟเซอร์ที่ฉีดให้เด็กครั้งนี้นะฮะผ่านการรับรองวิจัยมาแล้ว
ขอให้เด็กมั่นใจในความปลอดภัย
อยากเห็นทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนกันทั่วหน้า
ยืนยันนะครับว่าวัคซีนปีนี้มีเพียงพอยาวไปถึงปีหน้าแล้วครับ
อยากฝากให้เด็กนักเรียนทุกคนเข้าใจว่าสถานการณ์ประเทศชาติตอนนี้เป็นอย่างไร
และจะขอทำงานจนกว่าทุกอย่าง

นายกพูดมาแบบนี้คุณคนไปโยงเรื่องอะไร
คนลงการเมืองคุณพูดมาแบบนี้คุณคุณพูดมาแบบนี้คุณคุณพูดมาแบบนี้คุณ

อย่างเป็นทางการให้กับเด็กนะครับ
แล้วก็ได้เดินทักทายเด็กนักเรียนที่ฉีดวัคซีน
แล้วก็ถามนักเรียนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร

นายกก็ให้กำลังใจและขอให้เป็นทหารได้ตามฝัน
ขณะบางคนตอบว่าอยากเป็นอะไรรู้ไหมคุณ

ภายหลังการเปิดงานนายกให้สัมภาษณ์นะครับ
เป้าหมายก็คือทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้หมด
ก็จะนำมาใช้ร่วมหรือไม่นั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการวิจัยนะครับ
หากเรียบร้อยอาจจะนำมาพิจารณา
ส่วนเป้าหมายฉีดวัคซีนตอนนี้เป็นไปตามเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
นายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามนี้นะครับ

แต่นายกบอกว่าที่ทำตอนนี้มันเป็นไปตามแผนนะครับ
แล้วก็ไม่ตอบเรื่องของจะเปิดประเทศเดือนพฤศจิกายนหรือไม่
เพราะนักข่าวก็ยิงคำถามไปเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ประชาชนบางส่วนจ่ายเงินจองกับโรงพยาบาลเอกชนไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดชัดเจนหรือว่าจะมาล่าช้ามาตอนไหนเนี่ยนะฮะ
โรงพยาบาลเอกชนควรจะคืนเงินให้กับประชาชนไปก่อนหรือไม่
นายกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้ด้วยสีหน้าที่ขมวดคิ้วหน่อยนะคุณนะ
บอกว่าถ้ามาไม่ทันก็ต้องคอยรัฐบาลทำเต็มที่แล้ว
ชี้แจงไปหลายรอบแล้วไม่ฟังหรือไงอันนี้เอ็ดนักข่าวนิดหนึ่งนะฮะ เป้าหมายเท่าไหร่ล่ะ เป้าหมายเท่าไหร่ ร้อยร้อยหนึ่งครับ ตอนนั้นท่านตั้ง
ครับครับ เออแล้วเป็นไปตามกำหนดไหมล่ะ ค่ะหนึ่งพฤศจิกาก็คือพร้อมเปิดประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น เอางั้น นะเรื่องวัคซีนก็รัฐบาลก็จัดหาอย่างเพียงพอในขณะนี้ นะร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ด
ถ้าวัคซีนทางเลือกก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนอาจจะต้องเสียเงิน

แต่ถ้ามันไม่ถ้าไม่ได้ฉีดทางรัฐก็ยินดีฉีดให้อยู่แล้วนี่
ส่วนน้องนักเรียนของโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์แห่งนี้นะฮะ
ได้รับการฉีดวัคซีนกลุ่มแรกก็บอกว่าตื่นเต้น
แล้วก็ไม่กลัวว่าผลข้างเคียงจะเป็นอย่างไร
เพราะอะไรรู้ไหมคุณได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับ
เชื่อว่าถ้าได้ฉีดวัคซีนไปแล้วจะทำให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ
เพราะที่ผ่านมาเรียนระบบออนไลน์ไม่เข้าใจ
อยากไปนั่งเรียนออนไซต์ในห้องเรียนมากกว่า

โครงการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี
คือกระทรวงศึกษาธิการกำหนดแผนให้นักเรียน
นักศึกษาทุกสังกัดที่มีอายุตามที่ระบุเนี่ยนะฮะ
จำนวน ห้าล้านสี่หมื่นแปดพันแปดสิบเอ็ด คน ได้รับการฉีดทั้งหมด
แต่เบื้องต้นมีผู้ประสงค์จะฉีด สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่น คน

จะได้รับการฉีดวัคซีนสูตรไฟเซอร์บวกไฟเซอร์
ตั้งแต่วันนี้ สี่ ตุลาคมเป็นต้นไป
ไฟเซอร์บวกไฟเซอร์สำหรับเด็กนักเรียนหญิง
ใช่ส่วนไฟเซอร์เข็มเดียวเลยสำหรับเด็กนักเรียนชาย
เพราะว่าหลังจากที่เด็กนักเรียนชายฉีดไป

ต้องมีการสำรวจข้อมูลตรงนี้ก่อนด้วยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าวัยรุ่นชายตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
คือจากข้อมูลอะไรต่างนานา
ที่มันเคยมีการศึกษามาก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าคือถ้าฉีดเข็มสองเนี่ย
จะมีผลอาการที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ดังนั้นผลการศึกษาจึงออกมาว่า
ฉีดไฟเซอร์เข็มเดียวให้กับน้องผู้ชาย

ฉีดอีกทีอีกสามสัปดาห์ข้างหน้า

ก็คือก่อนเปิดเทอมหนึ่งพฤศจิกายนอยู่ดีนะคะ

อาการของหนูตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง

ส่วนทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ

โดยวัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกที่กระทรวงสาธารณสุข

มี หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โดส

ตั้งแต่ระดับชั้นมหนึ่งถึงมหกหรือเทียบเท่า
ที่มีผู้ประสงค์รับวัคซีนไฟเซอร์ในพื้นที่กรุงเทพ
ก็คือตอนนี้ สามหมื่นสามพันสี่สิบแปด ราย
จากนักเรียนทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก ราย
ก็คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ต่างจังหวัดที่ปราจีนบุรีคุณ
นี่ค่ะที่ปราจินบุรีเนี่ยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครอง

วันนี้ลูกจะฉีดวัคซีนก็เดินทางมาพร้อมกับลูกหลานเลย

และจากการสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
อยากให้ลูกได้ฉีดวัคซีนอย่างน้อยจะได้มีภูมิ
โรงเรียนจะได้เปิดเรียนได้ไปเรียนออนไซต์ได้
ส่วนเด็กที่มาฉีดไฟเซอร์วันนี้เนี่ยก็จะพูดคล้ายกันเลย
หนูกลัวเข็มค่ะผมกลัวเข็มครับ
แต่ว่าที่มาฉีดเนี่ยเพราะว่าอยากไปโรงเรียน
นี่ค่ะเราไปคุยกับน้องคนหนึ่ง
น้องจินตนามาโนธน้องชั้นมหกโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม
น้องบอกเลยนะว่าตั้งใจมาฉีดเองเลยค่ะ
กลัวเข็มก็กลัวนะกลัวมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ฉีดทีไรก็ร้องไห้ทุกทีเลยแต่ว่าตอนนี้
สมัครใจทำใจสู้ฮึดสู้เพราะอะไร
รู้ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะได้ไปเรียนเพราะว่าอยากเปิดเรียนนะคะ
ส่วนน้องอีกคนนึงคือน้องรุจิราโสดเจริญ
อยู่ชั้นมสี่ที่โรงเรียนสายมิตรศึกษา
น้องบอกนะว่าที่มาฉีดวัคซีนตั้งใจเป็นความสมัครใจของหนูเองค่ะ
หลังจากฉีดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการฉีดยาธรรมดาแหละพี่
บอกกับนักข่าวนะไม่เจ็บตอนแรกหนูก็กลัว
แต่พอฉีดมาจนถึงตอนนี้หนูยังปกติยังโอเคอยู่นะคะ

คุยกับผู้ปกครองนางสวินเครือมั่นอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าอยากให้ลูกหลานได้ฉีดวัคซีน
จะได้ปลอดภัยจากโรคแล้วก็ห่วงลูกแหละ
แม่ก็เลยต้องมาด้วยลูกก็ไม่กลัวนะ

ค่ะ เขาก็ไม่ ก็อยากให้ฉีดเลยค่ะ
จะได้ปลอดภัยจากโรค
แต่ก็เป็นอดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยมาด้วยค่ะ

ยังค่ะ ยังไม่ถึงคิว

ค่ะคิดว่าคงจะดี อืมนะครับ

ได้จัดพื้นที่บริเวณห้องประชุมอำเภอกบินบุรี

ให้แก่นักเรียนในอำเภอกบินบุรีเป็นวันแรกนะครับ
โดยมีคุณหมอมีพยาบาลจากโรงพยาบาลกบินบุรี
มาทำการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็ก
มีนักเรียนชั้นมปลายชั้นมสี่มห้ามหก
จากหกโรงเรียนในพื้นที่อำเภอกบินบุรี
มารับการฉีดวัคซีนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คนนะครับ

กำหนดฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียน

วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ดตุลาคม

จะมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับการฉีดนะฮะ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราอ่านข้อความคุณผู้ชมอยู่นะคะ
ฉีดไฟเซอร์เข็มแรกของเด็กแล้วเป็นยังไงบ้าง